วันกีฬาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวบรวมสุดยอดเหตุการณ์วงการกีฬา
ร้อยห้าสิบเก้า

ท้าอี้หลงต่อยท้าอี้หลงต่อย
แก้แค้นบัวขาว อยากเป็นเล
อยากเป็นเหล็ก

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิมสนุกแน่นอน

สวัสดีครับ